คุณผู้ชมจะพาไปดูการทำก้อย
ก้อยที่ว่านี้มันไม่ใช่ก้อยหมูไม่ใช่ก้อยเนื้อธรรมดาหรอกนะจ๊ะ
แต่จะเป็นก้อยอะไรเอาตามสองหนุ่มนี้เข้าไปกันเลย
โอ้โห กระป้อม นี่แหละค่ะ
แน่นอน ไอ้ตอนแรกเห็นนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกับไอ้ไม้ยาว
นึกว่าไปไหน เออเหมือนเหมือนกันนะ ตกปลา
แดงเปล่า ค่ะไม่ใช่เฉลยเลยว่าคือไปหากระปอม ไป แย่กระปอมไปจับกระปอมล่ะค่ะและ ไปจับกระ ปอม
มาสดแล้วก็เอาไปทำเมนูอร่อยกันนะคะ
ต้องบอกว่านี่เป็นวิถีชีวิตของหนุ่มเมืองกาลสินนะจ๊ะ
บางคนอาจจะฮิตเดินห้างแต่ที่นี่เขาฮิตเดินป่าจ้า
ลุยทุ่งลุยนากันมาตามล่าหากระป๋อมหรือกิ้งก่านั่นเองนะคะ
วิธีการนั้นบ่ได้ยากอย่างเลยพ่อแม่พี่น้อง

เตรียมอุปกรณ์อย่างแรกคือไม้ไผ่
แล้วตรงปลายไม้ไผ่ใช้เชือกทำเป็นบ่วงเอาไว้
เอาไว้คล้องกระป๋อมนั่นเองค่ะ

มันต้องมีเทคนิคกันนิดนึง
บางคนค่ะเขาจะค่อยใช้ไม้ที่มีเชือกบ่วงคอเนี่ยนะคะ
คล้องไปที่คอกระป๋อม แล้วก็กระตุกเชือก แบบนี้เอ้ ย เส้ ร็จเสร็จ เออ เฮ้ย นี่นี่ โอ
เสร็จนะได้กระป๋อมมาหนึ่งตัว
บางคนใช้วิธีแบบนี้ ยังไงครับ

เป่าคาถาเหรอคะ เดี๋ยว
มจะเป่าคาถามหา

กระป๋อมมันจะสนใจมันจะอยู่ในพวัง
นิ่งเงียบมันจะอึ้งนิ่ง
นิ่งงั้น อึ้งนิ่งงึง
อันนี้เรียกว่าอาการเมา

เขาบอกว่าผิวปากให้มันหันมาใช่หลายคนบอกนะว่าการผิวปาก
ทำให้กระป๋อมมันสนใจมันก็จะนิ่ง
พอนิ่งมันเงียบเราก็ได้จับมันได้ง่าย

แต่สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นวิถีชาวบ้าน

พอจับได้แล้วไงต่ออ้าวคุณอย่ารอช้านะจ๊ะ
เอามันไปทำความสะอาดจ้า

ว่าเฮ้ย ถลกหนังกระป๋อมเหรอ?
ใช่ก็ทำความสะอาดก่อนเนี่ยก็เปล่าเปลือยแบบนี้แหละค่ะ

สำหรับใครที่ไม่คุ้นตาไม่ชินตา
แต่มันก็เป็นวิถีชีวิตน่ะคุณผู้ชมล้างออกแล้วยังไงต่อ
ก็เอาไปย่างไฟอ่อนจนสุกเหลืองหอมเสร็จแล้วก็เอามาสับสับสับให้ละเอียดทั้งตัวแบบนี้เลย

ใช่ค่ะตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายหางของมันเลย
มันก็จะได้เนื้อบางได้กระดูกป่นเข้าไปอีก
เครื่องก็จะมีเนี่ยพริกพริกผงมีถั่วมีข้าวคั่ว
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นอันอยู่อันกินแล้ว

แต่ว่าเราก็ไม่เคยทานว่าเมนูกระป๋อมมันเป็นยังไง
แต่ว่าก้อยกระป๋อมมันเป็นเมนูแบบท้องถิ่นอะ

คือเอาอย่างนี้คุณผู้ชมบางคนดูแล้ว

ต้องบอกแบบนี้ว่าในสมัยก่อนนะคะ

เพราะฉะนั้นแบบนี้มันคือวิถีชีวิตของชาวบ้าน

แล้วทำเป็นเล่นไปไอ้เมนูนี้ผมว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วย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

ลอดข่าวบอกว่าเมนูสุดแปลกที่ต้องร้องว้าวเนี่ยก็คือก้อยกระป๋อม